ทินจอชื่อนี้ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย
เพราะว่ามีการวิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่องซานซูจีจะเสนอชื่อให้เป็นประธานาธิบดี
ทินจอคนนี้ไม่ได้เป็นคนขับรถของนางซูจีอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะครับ
เขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
ครอบครัวนั้นใกล้ชิดกับซูจี
การที่นางซูจีเลือกให้เขามาช่วยขับรถ
เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความไว้วางใจที่นางซูจีมีต่อถิ่นจอ
และก็ไว้ใจที่จะให้คนคนนี้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี
โดยมีเธอบริหารอยู่เบื้องหลังครับ

หากจะมองว่านายถิ่นจอเป็นเพียงคนขับรถให้กับนางองซานซูจี
ตามที่สื่อมวลชนหลายสำนักนำเสนอ
เพราะชายวัยเจ็ดสิบปีที่สภาล่างของพม่า
เสนอชื่อขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลพม่าคนใหม่นี้
มีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา
นายทินจอสำเร็จการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง
ก่อนจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
เช่นเดียวกับนางองซานซูจี
เขาเป็นบุตรชายของมินทูวุลปัญญาชนชื่อดังของพม่า
และมีความสนิทสนมกับนายพลองซาน บิดาของนางซูจีด้วย
ขณะเดียวกันช่องว่างของอายุระหว่างนายถิ่นจอและนางซูจี
ยังห่างกันไม่ถึงหนึ่งปีเท่านั้น
นายถิ่นจอใช้ชีวิตคู่กับนางซูซูลวิน
ซึ่งก็มาจากครอบครัวชนชั้นนำในพม่า
และมีความใกล้ชิดกับนางองซานซูจีเช่นกัน
โดยภรรยาของนายถิ่นจอเป็นผู้แทนในสภา
ตั้งแต่การเลือกตั้งซ่อมเมื่อปีก่อน
และได้รับเลือกตั้งอีกครั้งในการเลือกตั้งล่าสุด
ปัจจุบันเธอยังเป็นประธานกรรมธิการด้านการต่างประเทศ
ของสภาล่างพม่าด้วย
แม้นายถิ่นจอจะเป็นคนที่เก็บตัวเงียบ
และไม่ค่อยปรากฏตัวในแวดวงการเมืองมากนัก
โดยเขาดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิดอคินจี
ซึ่งตั้งขึ้นตามชื่อของนางขินจี มารดาขององซานซูจี
แต่ด้วยความสนิทสนมและความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อนายถิ่นจอ
ทำให้หลาย ๆ ครั้ง เขาก็ปรากฏอยู่ข้าง ๆ นางซูจี ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
จึงไม่แปลกที่จะเห็นเขาเป็นคนขับรถให้กับเธอเสมอ
อดคล้องกับนักวิเคราะห์ที่ประเมินก่อนหน้านี้
ว่านางซูจีจะต้องเลือกคนที่เธอไว้ใจได้มากที่สุด
เพื่อมาเป็นประธานาธิบดี
เพื่อให้เธอสามารถมีอำนาจอยู่เหนือประธานาธิบดีได้
ตามที่เคยประกาศเอาไว้
นายถิ่นจอจึงอาจเป็นพลเรือนคนแรก
ที่มาจากการเลือกตั้งที่โปร่งใส
และเปิดกว้างที่สุดของพม่าในรอบกว่าสองทศวรรษ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน